คำแรกวันนี้พาคุณผู้ชมและน้องมิ้นไปรู้จักกับย่าหวาน

ถูกต้องมีทั้งเรื่องของสมุนไพรมีทั้งเรื่องของเครื่องดื่ม
ย่าหวานเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันเป็นพืชอยู่แถวปารากวัยนะ
แต่มันก็ถูกเอามาปลูกในในเมืองไทย มาไกลมากมันมีให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล มาไกลนะเนี่ย
ถึงสิบถึงสิบห้าเท่า ถึงหวานแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันไม่ได้ทำให้เกิดพลังงาน
หรือว่าทำให้เกิดเราอ้วนนะมันให้ความหวานก็จริงแต่ว่ามันเอาไปทำเป็นสมุนไพร
แล้วก็มันมีคุณประโยชน์กับเรื่องของการทำให้ร่างกายดีขึ้นสดชื่นขึ้นต่างนะครับ
ก็ทำให้ไปที่ทางด้านของอุตสาหกรรมเองการแพทย์เองเขาก็ให้ความสนใจนำไปเป็นแปรรูป
แล้วก็ขายสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ไปดูที่สวนสมุนไพรริมน้ำจุนสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนย่าหวานดีของบ้านดอนมูลนะฮะตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
เขาก็กำลังช่วยกันเก็บย่าหวานในแปลงปลูกนะครับนำไปแปรรูปเป็นชาสมุนไพรย่าหวาน
คือชาสมุนไพรย่าหวานเนี่ยเขามีสรรพคุณนะคุณผู้ชมลดเบาหวานก็ได้ ลดความดันก็ได้ ลดคอเลสเตอรอลก็ได้ อันนี้ผมควรจะทาน
พี่ก๊อฟกินอะไรเข้าไปบ้าง
มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะ เราก็ผอมแต่ว่าเรากินอาหารที่มันมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะ มันสูงมาก
มันไขมันส่วนเกินเยอะนะฮะแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดนะฮะ
ตอนนี้เขามีการนำออกไปจำหน่ายสร้างรายได้กับชุมชนโอ้ยนี่นำเงินเข้ามาเป็นกรอบเป็นกรรมนะครับ
ตอนนี้เขามีการศึกษาเรื่องของสมุนไพรย่าหวานมานานแล้ว พบว่ามีสรรพคุณที่ดีแล้วก็มีประโยชน์
นะแล้วก็ได้นำพันย่าหวานมาปลูกในพื้นที่ตำบลจุนเมื่อสองปีก่อนนะฮะ
ลูกแบบออร์แกนิคทั้งหมดเลยปลอดสารพิษเลยนะฮะ
ระยะเวลาการปลูกเนี่ยปลูกสี่สิบห้าวันก็เก็บผลผลิตได้
แต่ละวันก็จะได้ประมาณสักสองถึงสามกิโลมันก็จะเวียนเก็บกันไปนะฮะ
เมื่อเก็บย่าหวานมาได้แล้วก็นำไปทำความสะอาดตากแดดให้แห้งก่อนนำไปอบ
แล้วก็บรรจุในถุงออกจำหน่ายโดยย่าหวานเกรดเอจะขายได้กิโลกรัมหนึ่งน้องมิ้น
เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เยอะนะ เกรดรองขายได้ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อกิโลกรัม เยอะมาก
แล้วก็มีบรรจุขายเป็นถุงราคา ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทบรรจุกล่องก็หนึ่งร้อยบาท
สำหรับสมุนไพรย่าหวานนอกจากจะชงดื่มแล้วเนี่ยเป็นชาแล้วเนี่ย
ยัง นำน้ำต้มย่าหวานเนี่ยไปปรุงอาหารแทนผงชูรสได้มันก็บางคนไม่ชอบทานผงชูรส
ก็เอาเนี่ยไปปรุงแทนแล้วก็แทนน้ำตาลได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล สิบถึงสิบห้า เท่า ก็คือเดี๋ยวนี้คนที่หันใจ
หันมาใส่ใจสุขภาพเขาก็จะเปลี่ยนมาใส่ย่าหวานแทนน้ำตาล
ใช่ครับ ปกติเราจะได้สั่งหวานน้อยแต่ถ้าร้านไหนที่เขามีเนี่ย
เขาก็จะสั่งเลยบอกว่างั้นแบบให้ใส่ย่าหวานแทน
มันมันให้ความหวานแต่มันไม่อ้วนว่างั้นเถอะนะฮะอืม